การนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดคุณผู้ชมค่ะ
เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้มีคนบาดเจ็บ
ถึงสามคนมีการยิงกัน
เหตุการณ์นี้มาจากพ่อเลี้ยงนะคะไปยิงลูกเลี้ยง

ขายที่ดินแล้วแบ่งเงินให้
ไม่ตรงกับที่ตกลงกันค่ะ

มีเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกันด้วยอาวุธปืน

ที่ตำบลเมืองเหนือค่ะตำบลเหนือเมือง

คอด้านขวาไหล่ซ้ายแขนซ้าย

แล้วก็ใกล้กันมีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้า

มีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร

ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเหมือนกันนะคะ

ในผลเวียงพลอายุเจ็ดสิบสามปี
เป็นพ่อเลี้ยงของนายประจักษ์นี่แหละค่ะ

น้าสาวของนายประจักษ์เนี่ย

ในผลขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้าน

แล้วเอาปืนไปยิงแต่ละคน

เสร็จแล้วก็หลบหนีไปพร้อมกับมอเตอร์ไซค

ในผลเนี่ยเข้ามามอบตัว

สาเหตุเพราะว่าเขาถูกโกงเรื่องที่ดิน

นายประจักษ์นายประจักษ์นี่เป็นลูกติดภรรยาของเขา

เนื้อที่สองไร่สองงานเอาไปขายได้เงินมาหนึ่งล้านเจ็ดแสน

จุดนี้ค่ะก็เลยลงมือก่อเหตุค่ะ
ผมว่ามันโกงบัญชีผมเนี่ย อันสั้นผมจะมีมันยัง อืม เข้ามาโกงนี่คือเขาตัดสินกันแล้วมันซื้อมันเป็นของเขาเป็นมั้ง เป็นเป็นกระซังเมื่อเกี้ยว ต้นเหตุมันเป็นของผม มันโกงเอามันเฮ็ดเอา มันเฮ็ดแนวก็ได้ พออยู่เดี๋ยวนี้คือ

มรดกพ่อผมคันผม
รักษามรดกพ่อผมมาได้

เนี่ยค่ะหลังจากในผลเข้ามอบตัว

ขม่าวดินปืนแล้วสอบปากคำ

ปฏิเสธการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่สพเมืองร้อยเอ็ดค่ะ